กลับมาแล้วค่ะกับรายการโอเคนะคะนะคะ อย่างในช่วงนี้ค่ะเราบอกแล้วค่ะว่าเราจะมากระชับกัน

เออตรงไหนกันบ้างนะคะ ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราก่อนค่ะ เป็นนักแสดงมากฝีมือค่ะ พี่นุ่นรุ้งทองค่ะ สวัสดี

ไม่ได้ คุณไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกลุงทอง หนูสมัยใหม่แล้ว ในนี้เขาเขียนลุงทอง อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ทะเลาะกันชื่อไหนก็จะเป็นคนนี้แหละค่ะ ชื่อไหน หันหมด หันหมด หันหมด หันหมด

แต่ว่าเรื่องที่หลาย ๆ คนต้องหันหันมาฟังตรงนี้เลยก็คือว่าช่วงต้นปี ค่ะ
คือไม่น่าเชื่อหลายคนอาจจะไม่ทราบเรื่องสุขภาพของพี่นุ่น

ก็คือตอนต้นปีอะค่ะก็มันก็ไม่รู้ลิขิตอะไรที่รู้สึกว่าเราก็อาบน้ำเราก็จับทุกวันนะ
แต่วันนั้นมันจะเอ๋ว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมมันเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ย

พี่นุ่นบอกว่าจับทุกวันจับทุกวันจับอะไรบ้าง
ถ้าทุกวันจับของคนอื่น วันนั้นจับตัวเองจับพอจับตัวเอง ว้า

เจอ ก็ก็รู้สึกอะค่ะว่ามันมันแปลกๆ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เวลาที่เรามีรอบเดือนแล้วมันจะเหมือนกับแข็งๆเป็นไตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคนละแบบอะไร
ค่ะมันอาจจะโชคดีตรงที่ว่ามันมันมาจ้าเอ๋ด้านด้านด้านนอกใกล้ๆผิว
อ่า ก็ เลย เจอ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นด้านในเราก็คงไม่ได้ถึงขั้นล้วงควักไปจับอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่สบายใจก็เลยไปตรวจนะคะ
ไปตรวจก็ก็แน่นอนชัดเจน
แต่เพราะเอิญว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลูกปิดเทอม
เหมือนกับเราก็ยังมีเวลาที่จะกระเตงกันไปไปตรวจก็ไปด้วยกันอะไรด้วยไม่ได้ไม่ได้แบบไปฟังข่าวแบบเดียวดายนึกออกไหมคะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเนอะมันมันกลายเป็นว่าเรารักษากันเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือเป็นก้อน สิ่งที่เป็นก็
คือมะเร็ง มะเร็งเต้านมพูดได้ ง่ายเลย โอ้ระยะที่สอง ก้อน มะเร็ง ใช่ ค่ะเป็น มะเร็ง ใช่ค่ะ ระยะที่สอง ค่ะก็ก้อนก็ประมาณสักสอง สองกว่าสองเซนกว่าเฮ้ย พี่โอ้
ต้องตัดออกไป ตัดออกไปจริงๆแล้วอะพอพอเราเริ่มแมมโมแกรมอืม
มันจะเห็นแบบว่ามีก้อนเล็กก้อนน้อยนู่นนี่นั่นซึ่ง น่าจะเป็น น่าจะเป็นปกติของของผู้หญิงทั่วไป ก็อาจจะ เป็นได้ ยังมี อีก ใช่ ใช่ใช่จะมี
ใช่ค่ะ เวลาถ้าเกิดเราไปอัลตราซาวด์เราจะมีแบบเห็นเป็นก้อนนะคะ ใช่
ก็คือว่าลักษณะหน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยต้องไปเจาะเจาะเข้าไปเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจอีกอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็เพื่อความมั่นใจ ใช่ไอ้ตรงนั้นแหละเจ็บเจ็บคือแบบว่า

คือเขาเขาบอกว่าเออเจ็บนิดนึงนะคะแป๊กแป๊กอ๋อแป๊ก

ก็ควานข้างนี้ใช่แน่นอน

แต่ก็ไปเอาไป ให้หมดเลย อ่าส่วนข้างนี้ก็คือจะมีเล็กๆน้อยๆก็เอาออกไปเช่นกันอะไร อย่างเงี้ยค่ะ คือแต่อันนี้จะเอาเฉพาะก้อนออกไป ก้อนเล็กๆออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้ ค่ะ เอาไปให้หมดเลย อ๋อเอาออกไปเลยคราว เดียวโอ้ทั้งหมดเลย อื ม แต่ คราวนี้คือการใช้ ชีวิตเราก็จะต้องเปลี่ยน
ไปสิ พี่ เปลี่ยน ค่ะ เปลี่ยนทั้งหมด พูดได้เลยว่าเปลี่ยนทั้งหมด แต่ดุลูกเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ไม่ไม่

คือหลาย ๆ อย่างก็คือต้องปรับเปลี่ยน เพราะว่าเรารู้แล้วสิ่งละสิ่งเนี้ยนุ่นถือว่า

รวม ไปถึงเรื่องเอ่อเรื่องที่หลาย ๆ คนเปลี่ยนหมด
จะมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราอาจจะไม่ได้มาพูดกันนะนะค่ะ

จะเกี่ยวด้วยเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นมาเราก็รู้สึกว่า

อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีนู่นนี่นั่นเสื้อในอะไรที่มันช่วยให้มัน
ดูดีเสริมเอิมอึมขึ้นมา มันไม่รู้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของต่อมน้ำเหลืองด้วย เรากดทับ
ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอตอนนี้ปั๊บยิ่ง

ต้องไปใส่อะไรที่มันอึดอัดเลยนะ เพราะว่าแผลต้องแห้ง เพราะว่าต้องไม่มีการกดทับให้เกิดการอักเสบ ทีนี้ยังไงอะคะ จะให้ค่ะ อืม
ก็เลยพยายามหาอะไรที่มันเบาสบายแล้วก็เหมาะ

ถูกไม่งั้นแผลเราก็ไปไหนล่ะคะ
แต่ก็ต้องกระชับแบบไม่อึดอัดด้วยไง
ทำยังไง ดีล่ะ พี่เห็นพี่บอกว่าพี่ก็มาเจอตัวนี้ ใช่ ค่ะ
ก็เลยมาเจอดอน่าบราซึ่งแบบสบายมาก

ยืด กลัว เดี๋ยวยืด พี่ผ้าเขาเนี่ยดูแล้ว แบบ
ข้อมือแข็งแรงหรือเปล่า ถ้าไม่แข็งแรงอย่าดื่ม

แต่ยืดได้จริงค่ะยืดได้มากเลย
ถามว่าทำไมต้องมาดึงยืดแบบนี้ก็คือ
ทำให้เราให้รู้สึกว่าเวลาสวมใส่
เวลาที่เราใส่เสื้อเสื้อเสื้อชั้นในแบบเนี้ย ค่ะ

แน่นรัดไป ใช่อันนี้ใส่ได้ตั้งแต่ด้านล่างเลย
สวมขึ้นมา มาทางสะโพกก็ได้

หรือว่าจะขึ้นมาทางหัวก็ได้จะมาทางหัวก็ได้จะมาทาง

เพราะอย่างที่บอกว่าพอมันพอมันอักเสบปั๊บเนี่ย
มันก็กลายเป็นก้อนข้างในหมอก็ไม่มั่นใจแล้ว

เลาะเสร็จทีนี้ยกแขนไม่ได้สิคะเสื้อใน
ใส่ไงอะอ๋อสบายมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ เลย ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ ก็ ตอนซัก ก็อ่าขึ้นจากข้างล่าง อุ้ยดีจังเลยอะเพราะเขา เขายืดตัวไง แล้วทีนี้ถ้าตอนซักล่ะคะพี่นุ่น ใช่ หรือว่าม้วนๆใส่เครื่องได้เลย
ซักมือไหม ดีกว่าดีกว่าน่าจะ น่าจะน่าจะเออซัก อ๋ อ
จริงแล้วนุ่นชอบซักเครื่องหนึ่งแต่ว่าสบายใจได้เพราะว่าสามารถที่จะซักเครื่องได้นะก็จะมีย้วย
ใช่ ชอบที่สำคัญคือเขาเหมือนกับว่าผ้ามันมีความนุ่มคุณผู้ชม ไม่ย้วยไม่ยืด
แล้วพอมันอยู่กับเนื้อเรามันจะมีการระบายอากาศได้ดีแล้วมันก็ จะไม่ แบบว่าไม่อึดอัด ใช่ ค่ะ

เมื่อกี้อ้นกับนุ้ยวินิจฉัยถึงข้างในนี้เลยนะ

เขาจะทำให้สบายทรวงอกแน่เพราะเป็นรู
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ นี่คือมีการไม่ไม่อับชื้น ก็ คือมีการระบายให้ได้ดี
กลับไปบ้านนี่คือแบบเกาเผยอนะคะ

เขาบอกว่าเป็นเนื้อผ้าพิเศษนะคะคุณผู้ชม

ไม่มีแบคทีเรียติดค้างอย่างแน่นอน

เอาไว้ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ
โทรได้เลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
ย้ำตรงที่มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ

ใช่ค่ะ ราคาก็ไม่แพง
และสำหรับคนสูงอายุนะคะ อย่าปล่อยให้ตรงเต็งตรงเว้า
อันนี้ไม่ดีมันก็กลายเป็นที่มาของมะเร็งด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามันก็สรีระมันก็ผิดส่วนผิดวิธีนึกออกไหมคะ

คุณยายไม่ชอบที่จะใส่เสื้อในคุณยายแฮปปี้ อืม
วัยรุ่นสมัยนี้เป็นอย่างนี้ ไม่ ค่อยใส่เสื้อใน ค่ะค่ะ
ใส่ แต่ที่แปะตรงนี้เพื่อที่เวลาใส่อะไรจะได้สบายไปอ้าว
แต่ว่าอย่าคิดแบบนั้นเพราะระยะยาวมันจะไม่ดี
กระชับเอาไว้เถอะ กระชับเอาไว้ นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่นุ่นด้วยนะคะต้องกระชับ เอาไว้ใช่จริง

วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พบกับเราสองคนใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ